ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทยรัฐ

สวัสดิ์ค่ะ ไอซ์อภิษฎาเกิดคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
คิดถึงกันบ้างไหมคะคุณผู้ช ม ไม่เจอตั้งเสาร์อาทิตย์จันทร์คิดถึง มากอะ
เก้าก็คิดถึงคิดถึงแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าไม่ได้เจอเราสอง
วันนี้ค่ะก็สนุกฟินไม่แพ้กัน
เพราะว่าเราจะมาสวยแซ่บเวอร์
แล้วก็ผู้ชายในฝันค่ะของเราในวันนี้คือ เป็นไง
เห็นแค่นี้ก็แบบ แค่นี้แบบดูหล่อมาก

เจอเขาได้นะคะในช่วง ค่ะ ผู้ชายในฝัน ได้
แต่สำหรับสวยแซ่บเวอร์ในวันนี้นะคะ
พี่สกาวนะคะ จะมาทำให้ทุกคนเนี่ยฟริ้งฟริ้งไม่แพ้กัน
จะมาเนรมิตให้พวกเราเป็นแบบสาวฟุ้งฟริ้ง

ปริงอู้ ปริงมากค่ะ ออร่าสุดๆ
อยากสวยแบบมีออร่าแล้วใช่ไหมล่ะ
เดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะมีแต่ไฟฟอโร่มาที่เรานะคะ

ช่วงแม่บ้านติดเรท

มันแค่สะบัดสะบัดสะบัด แล้วก็แบบทำให้แบบว่าวิบวับวิบวับสะกดทุกสายตา

ตัวนี้คุณผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมมีแปรงแบบนี้นะคะ
แป้งปัดผิวกายให้เซ็กซี่ชวนฝัน

อันนี้ใช้ได้หัวจนกระเท้าเลยสิ

ผิวจะดูโกเปล่งประกายนะคะ

เมืองนงเมืองนอกเวลาเขาเดินพรมดงพรมแดงนะ

เมื่อก่อนนะคนไทยจะใช้เฉพาะตอนเดินพรมแดงตอนนี้คือแบบส่วนมาก
มันใช่มากอะจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่ จิบจิบจิบ เฮ้ยอันนี้ชอบมากเลยอะ อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นสีแบบ ทองทองแทน มันจะไม่

เวลาไป ปัดร่อง หน้าอก อะ เออ แล้วแต่คนชอบ นะเออแล้วแต่คน ชอบ
แต่ป้า เพม ค่ะ มีวิธีสอนอีกไหมคะ ดู ไฮ ค่ะ
คือเท่าที่พวกเรารู้เนี่ยเราก็ปัดแค่ตามแบบว่าที่มันโดนไฟแค่นั้นอะ
แต่ป้าพิมต้องมีเทคนิคอะไรมากกว่านั้นแน่
ต้อง ใช่ปัดยังไงบอกมา มีเคล็ดลับอะไรบ้างบอกพวกเรามาเดี๋ยวนี้ ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อมน้องไอซ์วันนี้นะคะ กลับมาพบกับป้าพิมพ์และช่วงสวยแซ่บเวอร์นะคะ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ มันตรงกันกับชื่อช่วงมากๆค่ะ เพราะว่าสาวๆที่แซ่บๆแล้วก็เวอร์ๆอย่างเราเนี่ยนะ
จะชอบอะไรที่มันวิ้งแวบปั๊บปั๊บแล้วก็แบบว่า glitter เยอะๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ shimmer กันตลอดเวเนี่ยนะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องแป้งฝุ่นส่องประกายสะดุดทุกสายตาเลยทีเดียวนะคะ
ที่บอกว่าศีรษะจดปลายเท้าเลยเนี่ยก็เพราะว่าสามารถที่จะลงที่เส้นผมได้ด้วยนะคะ
ใช้ง่ายพกพาสะดวกอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ
แค่เปิดฝาออกมาเนี่ยก็จะมีแปรงเป็นพุ่มเลยนะคะอยู่ด้านบนแล้วก็เพียงคว่ำเขาลงเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ปัดลงบนผิวแบบนี้
ก็จะมี shimmer นะคะ ติดลงมาบนผิวแล้วคือแบบว่าไม่ได้ต้องถูหรือต้องแบบเอามือไปปัดเองนะคะ ให้เลอะมือเปล่า
เพราะหลายๆท่านเนี่ยมีประเด็นเรื่องการใช้ shimmer เยอะมากว่าโอ้โหต้องมาถูเอาเองพอถูเสร็จกลายเป็นว่ามือของเราเลอะอีกนะคะ
อันนี้เนี่ยคือมีหัวแปรงปัดมาให้แบบนี้เลย ใช้ง่ายพกพาสะดวกนะคะ
Bronzing Shimmer นะคะทำให้ได้สีที่เป็นออกแนวแบบอมน้ำตาลทองทองนิดๆนะคะ เพราะนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะที่แบบเซ็กซี่แบบสุดๆไปเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ดูตรงแขนของพิมพ์แล้วรู้สึกว่ายังไม่เห็น glitter ชัดๆนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะทดสอบผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะ ลงบนกระดาษสีดำเพื่อจะได้เห็นกันชัดๆนะคะว่า glitter ของเขามันเยอะมากแค่ไหนค่ะ นี่นะคะสะบัดลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดวน ว้าว ออกมาง่ายมากๆนะคะ คือเรียกว่าไม่ได้ต้องพยายามอะไรมากมาย
แล้วก็ด้วยขนแปรงที่นุ่มของเขาเนี่ยนะคะ อือหือ สุดๆ นี่
เล่นใหญ่ไปไป ไม่แต่ shimmer มันแน่นมากเลยอะ ใหญ่มาก ใช่ มันดูแบบวิบวิบวิบวิบเต็มเลยอะ คุ้มมากๆเลยอะ
ว่าพิม happy นะสาธิตแบบ นี้ ชัดเจนเลยนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยเวลาใช้แล้วเนี่ยผิวจะดู tan glow สุ ขภาพดี Happy จริงใช่ดู glow
ใช่แล้วนี่เหรอวันนี้มีแค่นี้เหรออันนี้ตัวแรกก็เซ็กซี่ไปแล้วใช่ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยเราจะมา cutie กันต่อ cutie ค่ะ ใช่แล้วค่ะช่วงหน้านะคะ Cutie คิ้ว คิ้วเหรอ ค่ะ